มาดูกันเลยนะคะคดีลาลาเบลใครกำลังรออยู่นะคะ
หลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมนำเสนอเรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่เหลือเกินนะคะ
ก็ต้องบอกว่าจริงปัญหาเรื่องนี้เนี่ย
มันมีปัญหาสังคมหลายอย่างซ้อนอยู่ในนั้น
ทั้งเรื่องของการใช้ยาเสพติดด้วยการของการ entertain
งานเอ็นเตอร์เทนพริตตี้แล้วก็การที่มีการจัดปาร์ตี้กันในบ้าน
คือมันมีหลาย ๆ อย่างที่เราไม่รู้ว่าในสังคมไทยมันมีแบบนี้แล้วนะแล้วนะ
เป็นลักษณะของคดีตัวอย่างที่อยากจะให้ถอดบทเรียนร่วมกันนะคะ
คือมันมีหลายประเด็นที่มันแตกออกมาจากคดีนี้คดีเดียว
ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีก็ยังคงติดตามกันต่อ

ตั้งแต่ช่วงคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา แต่ยังสอบต่อเนื่องจนถึงช่วงเวลานี้เลยนะคะ
และล่าสุดตำรวจสนบุคโลนำตัวน้ำอุ่นเนี่ยสอบปากคำอีกรอบ
แล้วก็คุมตัวนะคะไปฝากขังต่อศาลอาญาธนบุรีและคัดค้านการประกันตัวด้วยค่ะ
นายรัชเดชวงธบุตรหรือน้ำอุ่นผู้ต้องหาจากคดีการเสียชีวิตของนางสาวทิติมา
นรพันธ์พิพัฒน์อายุ ยี่สิบห้า ปี หรือลัลลาเบลเนี่ยนะคะ ถูกตำรวจนครบาลบุคโล
ควบคุมตัวไปฝากขังสารอาญาธนบุรีหลังจากช่วงเช้าที่ผ่านมา
ได้นำตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อไปพิมพ์ลายนิ้วมือทำประวัติ
โดยทั้งพ่อและแม่พร้อมทนายความของนายน้ำอุ่นเดินทางมาเข้าพบพนักงานสอบสวน
เพื่อมาสอบถามเรื่องคดีด้วยค่ะทางพนักงานสอบสวนเนี่ยก็แจ้งข้อกล่าวหากับ
น้ำอุ่นสามข้อหาคือนวงเหนียวกักขังเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
พาผู้อื่นไปเพื่อกระทำอนาจารย์และกระทำอนาจารย์
ซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยให้การภาคเศษท้ายคำร้องนี้มีการขอฝากขัง
พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวนด้วยนะคะ เพราะคดีนี้ถือว่าอัตราโทษสูง
และเกรงว่าผู้ต้องหาจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานค่ะ จากนั้นตำรวจนำตัวนายน้ำอุ่นออกจากห้องประชุมชั้นสอง
และรีบนำตัวขึ้นรถคุมขังทันทีนะคะพาตัวนายน้ำอุ่นไปยังศาลอาญาธนบุรี
ระหว่างที่นำตัวนายน้ำอุ่นขึ้นรถไปทีมข่าวได้สอบถามนายน้ำอุ่นอีกครั้งว่า
ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างโอเคไหมซึ่งนายน้ำอุ่นก็พยักหน้าตอบรับ
แต่ไม่มีการตอบคำถามใดๆกับสื่อมวลชนนะคะ ทางพ่อแล้วก็แม่ของนายน้ำอุ่นเนี่ย
มีการยื่นหลักทรัพย์เพื่อขอประกันตัวต่อศาลล่าสุดช่วงประมาณ สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมานี้
สารอาญาธนบุรีไม่อนุญาตให้ประกันตัวค่ะเพราะว่าสารวิเคราะห์แล้วเห็นว่า
คดีนี้มีอัตราโทษสูงถ้าปล่อยตัวไปเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนี
หรือไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือก่อเหตุร้ายประการอื่น
จากนั้นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็คุมตัวนายน้ำอุ่นขึ้นรถเรือนจำพิเศษธนบุรีไปค่ะ